พูดถึงเทศกาลคริสต์มาสซานตาคลอสไปแล้ว
แล้วก็ต้องนึกถึงพวกที่เราประดับประดาษตกแต่งนะคะ
ต้นคริสต์มาสมีไฟระยิบระยับแบบนี้
ที่เขาก็ตกแต่งสวยงามกันไปแล้วนะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าอีกที่หนึ่งนะที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชม
ไปดูความสวยงามของไฟที่เขาประดับประดาษเป็นอุโมงอะ
สวยงามมากเลยไกลสุดลูกหูลูกตา
จะเป็นที่ไหนไปชมภาพมุมสูงเลยจ้า
นี่ให้ดูภาพมุมสูงระยะไกลก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศของอุโมงไฟ

อยู่เรียบเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนสุนทรวิจิตรเขตเทศบาลเมืองนครพนม
อุโมงไฟที่ยาวถึงสี่ร้อยเมตรนี่นะคะจริงแล้วมันก็คือเส้นทางจักรยาน
ทางจังหวัดเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เรียบแม่น้ำโขง
สร้างเส้นทางนี้ขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนได้มาเดินมาวิ่งมาปั่นจักรยาน
ออกกำลังกายริมฝั่งแม่น้ำโขง
แต่พอช่วงสิ้นปีแบบนี้เทศกาลปีใหม่เอ่ยเทศกาลแห่งความสุขก็จะมาแล้ว
ก็เลยเอาล่ะประดับประดาษด้วยไฟซะเลยค่ะ
ตกแต่งเป็นอุโมงสวยงามแบบนี้
นักท่องเที่ยวเขาก็ตื่นตาตื่นใจไปถ่ายรูปกัน ตลอดเส้นทางเลยนะคะ
ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวนครพนมก็ถือว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ
ที่จะไปแวะถ่ายรูปได้แต่ถ้าจะไปถ่ายรูปอย่างเดียวมันไม่จุใจหรอกค่ะ
เพราะเขายังมีกิจกรรมเดินกินชิมเที่ยวถนนคนเดิน
ชิสานี่กิจกรรมนี้เขาจัดกันทั่วประเทศเลยนะ
ใช่คือมันเป็นกิจกรรมต่อเนื่องทุกจังหวัด
ต้อนรับปีใหม่กันไปก็จะมีทั้งสินค้าโอท็อปเมนูอาหารขึ้นชื่อสินค้าพื้นเมืองเสื้อผ้าอาหารทุกอย่าง
ไปชิมชมช็อปชิมได้ตามสบายอกสบายใจ ประชาสัมพันธ์กันเอาไว้
แต่ถ้าใครบอกว่าไปนครพนมเอ๊ะไปที่ไหนดีนะ
นั่นก็คือลานพญาศรีสัตนคราช
คือเดินไปให้สุดอุโมงเนี้ยคุณผู้ชมเดินชมวิวไปเรื่อยเนี่ย
ก็จะไปถึงลานพญาศรีสัตนคราชนะคะ
ไปสักการะขอพรเพื่อความเป็นสริมงคลด้วย
ใครที่อยากจะไปชมความสวยงามยามค่ำคืนก็ไป
ยามเช้ามาตักบาทไหว้พระในตอนเช้าดูพระอาทิตย์
โผล่พ้นขึ้นมาจากริมแม่น้ำโขงสวยงาม สวยมาก เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าสถานที่ตรงนี้น้องใบตองเขาก็เคยไป

ในอุโมงตรงนี้ให้ดูรูปก่อนคุณผู้ชม

ตอนกลางวันเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถไปปั่นจักรยานแบบนี้ได้เห็นไหม
ไปปั่นเลยอุโมงเขามีความยาวสี่ร้อยเมตรใช่ไหมคะอย่างที่บอกแล้ว
คุณผู้ชมก็ขี่จักรยานปั่นจักรยานไปถ่ายรูปกับไฟกันได้เลย
เขาไปปั่นจักรยานมาโหกลับมานี่น่องโป่งเลยนะ

ลูกกับลม ลมแรงมากเพราะว่า
ติดริมแม่น้ำโขงอะให้ดูนิดนึงคุณผู้ชมภาพเยอะ แล้วก็ตอนที่คุณไปถ่ายภาพที่ลานพญาศรีสัตนคราชด้วยใช่ไหม ใช่แล้วอะคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม มุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลย นี่ ทำไมจอสกปรกจังเลยอะ

เอาไว้เดี๋ยวคุณอัพในโซเชียลลองให้คุณผู้ชมไปดูเองก็
แล้วกันเอาอย่างนี้ดิฉันไปมาแล้วแหละ
แต่ว่าคุณผู้ชมล่ะถ้ามีเวลาก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันได้

ช่วงนี้สำคัญนะจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงซะ
วางแผนกันให้ดีนะครับในหลายพื้นที่

เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเดินทางกันด้วยนะครับ